เด็กผู้ชายอายุหนึ่งขวบสองเดือนเท่านั้นเองนะคะ
แม่เขาก็ไปเยี่ยมเป็นระยะระยะห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา

อาการของน้องนะคะเหมือนกับถูกกระแทกจากของแข็งไม่มีคม
ไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุตกเตียงลงมาเองมันเหมือนกับว่าถูกจับเหวี่ยง
ศีรษะได้รับความกระทบกระเทือนนะคะ
แล้วก็มีการไปร้องทางมูลนิธิปวีนาให้ช่วยเหลือติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ด้วย
วันนี้คุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพราะว่าคุณแม่ของน้องไปร้องทุกข์เอาไว้ว่าให้ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้หน่อย
เพราะเพื่อนคนนี้โพสต์เฟซบุ๊คว่ารับเลี้ยงเด็ก
ก็ตัดสินใจพาน้องฟีฟ่าไปให้เลี้ยง
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ

จ่ายค่าจ้างเดือนละ สี่พัน บาทนะคะ

แม่บอกว่าคือต้องไปทำงานที่อำเภอสัตหีบ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้มีโอกาสที่จะดูแลน้องฟีฟ่าตลอดเวลา
ก็เลยเวลาไปทำงานก็ฝากให้เพื่อนเลี้ยง
ตลอดระยะเวลาที่ฝากให้เลี้ยงเนี่ยนะคะ
แม่บอกว่าไปเยี่ยมลูกทุกวันหยุดนะ
แต่ระยะหลังพอจะไปเยี่ยมเนี่ย
คนที่รับเลี้ยงน้องฟีฟ่าก็พยายามบ่ายเบี่ยง

บอกว่าลูกอยู่โรงพยาบาลชนบุรี

แต่คนรับเลี้ยงเนี่ยอ้างว่าน้องฟีฟ่าตกเตียงเอง
หมดสติแล้วก็มีอาการชักเกร็ง

เพราะว่าคนที่รับจ้างเลี้ยงก็เป็นเพื่อนกัน
คนที่รับจ้างเลี้ยงก็มีลูกอายุเท่ากับน้องฟีฟ่าก็เลยไว้ใจ
ก่อนหน้านี้คุณแม่ของน้องฟีฟ่าบอกว่า
ก็มีบ้างนะที่น้องอยู่ดีก็หัวโน

อาจจะล้มอาจจะหัดเดินหัดยืนอะไรแบบนี้ค่ะ

แม่ก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นลักษณะของการถูกทำร้ายมากกว่านะคะ แรกๆหนูก็เปิดกล้องไปหาลูกปกติดีไม่มีอะไรค่ะ พอมาวันหยุดวันหยุดก็ได้ไปหาลูก ก็บางครั้งก็มีหัวนม
แต่คือหัวโนนี่ไม่ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงอะค่ะก็เหมือนเด็กชนเสาหรือล้มอะไรทั่วไปตามภาษาเด็กกำลังหัดเดิน ทีนี้พอมาช่วงหลังๆวันหยุดจะไปหาลูก
ตกประมาณห้าทุ่มมีพี่ที่รู้จักโทรมาบอกว่า
รู้หรือยังลูกเข้าโรงพยาบาลแล้ว
คือตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
รู้จักคนอื่นไม่ได้รู้จักตัวคนเลี้ยง

พอทีนี้หนูก็พยายามติดต่อไปหาคนเลี้ยง
โทรไปไม่รับโทรหลายหลายรอบไม่รับ
กำลังพาลูกไปชนบุรีส่งตัว
หนูก็รีบมาถึงโรงพยาบาลชนบุรีตอนตีสาม
แต่ตอนนั้นลูกเข้าผ่าตัดอยู่
พอมาหกโมงเข้าเจอลูกผ่าตัดเสร็จแล้ว
อาการมันมันไม่ใช่ตกเตียงค่ะ
คือไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไร
ไม่เห็นในขณะที่เขาทำว่าเขาทำอะไร
เขาสามารถพูดได้ว่าลูกตกเตียงแต่แต่เราไม่เห็นไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวของเขาเอง พอวันที่เจ็ดก็เลยแจ้งมูลนิธิคุณปวีณาค่ะ
ขอความเป็นธรรมมากที่สุดคือเด็กตกเตียงทั่วไป ส่วนมากก็หัวแตกนะคะ
แต่นี่ลูกหนูเลือดข้างในสมอง โอกาสฟื้น ไม่รู้ว่าจะยังไง
คนเป็นแม่ไม่มีใครยอมได้ เห็นลูกตัวเองเป็นแบบนี้
คือตอนที่หนูเจอเขาหนูพูดไม่ออกคือในขณะนั้นคือจิตใจมันอยู่ที่ว่าลูกลูกจะเป็นยังไงบ้าง
คือเราคิดต่อจากนั้นว่าจะดำเนินเรื่องตามกฎหมาย
คือไม่อยากถามเขาเองแล้วอะค่ะ
คืออยากส่งเรื่องให้ถึงที่สุดพอ
แล้วก็ขอชีวิตลูกแค่นั้น
เด็กอายุหนึ่งขวบสองเดือนนะคุณภาคภูมิ ครับ
ตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็ยังค่อนข้างบอบบางมาก
คือคุณหมอบอกว่าตอนนี้คือน้องก็ไม่รู้สึกตัวนะ
คุณหมอต้องผ่าตัดเปิดกระโหลกอะค่ะ
เพื่อเอาเลือดข้างออก ใส่ท่อหลอดลมคอมีเครื่องช่วยหายใจด้วย
อาการโคม่าต้องรอดูอาการอย่างน้อยนะคะสองสัปดาห์
ตอนนี้สมองบวมต้องระวังเรื่องของภาวะแทรกซ้อน
แล้วก็ตามตัวมีรอยเหมือนรอยขวนขีดขวนด้วยนะคะ
ในแพทย์สุพศพวงลำไยแพทย์ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลชนบุรีบอกว่า
จากการตรวจพิสูจน์บาดแผลลักษณะของการเกิดอาการบาดเจ็บ
ก็คือศีรษะถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคม อาจถูกเหวี่ยง
จนศีรษะได้รับการกระทบกระเทือน
ซึ่งถ้าคนเลี้ยงน้องฟีฟ่าอ้างว่าตกเตียงเนี่ย
คุณหมอบอกว่าดูจากอาการบาดเจ็บมันไม่เข้ากับคำกล่าวอ้างว่าตกเตียงอะค่ะ อืม คือตกเตียงมันต้องไม่ใช่อย่างนี้

ปกติเด็กเล็กแบบนี้เนี่ยนะคะสมองเยื่อหุ้มสมองยังไม่แข็งแรงคุณหมอบอกนะ
ถ้าเหวี่ยงหรือแม้กระทั่งเขย่าตัวแรง
สมองก็อาจจะกระทบกระเทือนได้ค่ะ
พบว่ามีบาดแผลฟกช้ำหลายตำแหน่งบริเวณศีรษะนะครับ แล้วก็มีบาดแผลฟกช้ำบริเวณกลางหน้าอก มีบาดแผลฟกบาดแผล
ลอกลักษณะขีดข่วนหลายตำแหน่งหลายแผลนะครับบริเวณมือแล้วก็มือทั้งสองข้างเอ่อขาทั้งสองข้างนะครับแล้วก็บริเวณมือด้านซ้ายนะครับ ผลเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยพบว่ามีเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นหนานะครับ ตรวจจอประสาทตาเนี่ยพบว่ามีเลือดออกที่จอประสาทตาของเด็กทั้งสองข้างเชื่อว่าเกิดจากการกระแทกกับ
ของแข็งไม่มีคม และเชื่อว่าไม่น่าจะเกิดจากการกระแทกอย่างเดียว อาจจะมีกลไกอาจจะมีการเหวี่ยงของ
จะทำให้เกิดจอประสาทตาเกิดเลือดออกร่วมกับมีเลือดออกที่ใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นหนัง

แล้วก็ด้วยประวัติเนี่ยก็คือแบบไม่ได้เข้ากับตกเตียงนะครับ
เขาก็เลยขอส่งตัวมาที่เราครับ
แรกรับที่เราก็พบว่าเด็กก็ขั้นโคม่าจริงครับ
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ

แล้วก็จำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเร่งด่วนในคืนนั้น
เพราะว่า ไม่งั้นเด็กอาจจะเสียชีวิต

เราก็ดูแลคนไข้ต่อมาจนถึงตอนนี้ครับ
เด็กตกเตียงคงคงไม่ได้แบบมี
อาการมากขนาดนี้ครับ อืม

ใช่ ค่ะ บอกเด็กตก เตียงอาการไม่หนักอย่างนี้
ถูกต้องคุณหมอบอกว่ามันต้องมีลักษณะกับ
เหมือนมีแรงเหวี่ยงที่มันแรง
ถ้าตกมาเองมันไม่น่าจะกระทบกระเทือนหนักขนาดนี้
นะคะแล้วก็ตามตัวของน้องฟีฟ่า
มีรอยขวนด้วยอะตามแขนตามขาตามเท้าอย่างนี้
พันธุ์ตำรวจโทรัฐภาคโสภาพรองผู้กำกับการสอบสวน
บอกว่าตอนนี้เรียกคนเลี้ยงเด็กมาสอบปากคำแล้วนะคะ
ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนรับเลี้ยงเด็ก

ครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่ายินดีให้สัมภาษณ์นะ

แต่พอประสานไปล่าสุดบอกว่าไม่สะดวกแล้ว

ตกลงมาพร้อมกับลูกของตัวเองด้วยซ้ำ

เพราะว่าน้องฟีฟ่ากับลูกของเขาเนี่ยนอนตรงกลางเตียงไม่ได้นอนริมเตียง
พอเด็กทั้งสองคนตกลงมาจากเตียงเธอได้ยินเสียงลูกของเธอร้อง
แต่ไม่ได้ยินเสียงน้องฟีฟ่าร้อง
ส่วนรอยขวนตามเท้าตามตัวของน้องฟีฟ่าเธอยอมรับว่าเป็นรอยเล็บของเธอเอง

แล้วเธอก็บอกว่าเธอเองก็ไปเยี่ยมน้องฟีฟ่าที่โรงพยาบาลชนบุรีแล้วด้วย
ก็ยืนยันว่าน้องตกเตียงเอง
เราก็ไม่รู้นะเขาก็บอกว่านอนกลางเตียงริมเตียงอะไรของเขา
เอาเป็นว่าเขาอ้างว่าเด็กตกเตียงจริง
นี่ลูกเขาก็ตกแต่ว่าน้องฟีฟ่าตกแล้วเงียบไปเลย
แต่คุณแม่ของน้องฟีฟ่าบอกว่ามันพิรุธหลายอย่าง
ก่อนหน้านี้จะไปเยี่ยมน้องฟีฟ่าก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้เยี่ยมบ้างอะไรบ้าง
โทรไปบอกคุณแม่น้องฟีฟ่าก็ไม่ใช่ตัวพี่เลี้ยงไม่ใช่ตัวคนรับเลี้ยง

คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงไม่อยากฝากลูกให้ใครเลี้ยงหรอกฮะ ค่ะ
ด้วยภาระหน้าที่การงานความจำเป็นนะแต่ว่าหลายคนก็ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ